เหตุต่อไปค่ะเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนใช้รถใช้ถนนนะ
เกิดอะไรขึ้นเป็นอุบัติเหตุเกี่ยวกับอะไรไปดูค่ะ
คุณผู้ชมภาพมันอาจจะเห็นไกลนะคะแต่ไกลแบบนี้เราก็จะเห็นชัดเลยว่า
มีรถเนี่ยหล่นจากสะพานลงมาแบบนี้ เนี่ยค่ะ
เป็นภาพกล้องวงจรปิดของแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่หนึ่ง
บันทึกภาพเอาไว้ได้เป็นรถกระบะค่ะคุณผู้ชม
รถกระบะเนี่ยพุ่งตกลงจากสะพาน
เรียกว่าเป็นสะพานที่มีต่อหม้อสูงที่สุดในประเทศไทย
เพราะว่ามีความสูงห้าสิบเมตร

หวาดเสียวอะตกสิบยี่สิบชั้น
จริงเกินอะเกิน จริงหวาดเสียวมาก
คือเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุก็รีบมาทำการช่วยเหลือเลยนะคะ
ซึ่งการช่วยเหลือเนี่ยเป็นไปอย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมมันยาก
คือมันต้องใช้การโรยตัวลงไปช่วย
แล้วคุณขาพุ่งลงไปแบบนั้นก็ถามว่าเฮ้ย
คนขับล่ะเป็นยังไงอะไรมากไหมตอบแทนเลยนะคะว่าบาดเจ็บเล็กน้อย
เคล็ดขัดยอกเท่านั้น เคราะห์ดีมากนะคะ เดชบุญ
คุณพี่สุรสิทธิ์คนขับรถกระบะคันดังกล่าวเล่าให้ฟังเลย
บอกว่าเฮ้ยตัวเขาขับรถจากจังหวัดขอนแก่น
่งหน้าไปที่จังหวัดนครสวรรค์
พอมาถึงที่เกิดเหตุนะมันคือสะพานข้าวห้วยตอง
อยู่ที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
แล้วก็มีรถอยู่ข้างหน้าสองคัน
กำลังจะเริ่มเข้าโค้งเลย
แล้วมารู้สึกตัวอีกทีอีกครั้งเนี่ย
รถของเขาหลุดออกนอกเส้นทาง
แล้วถลายไปข้างสะพานพุ่งตกลงไปข้างล่าง
แล้วเดชะบุญคุณพระช่วย

รถไปติดอยู่ตรงต้นไม้ก่อน
ไม่งั้นก็ร่วงลงไปแบบถลายลงไปแล้ว
ไม่รู้จะลึกขนาดไหนครับที่สำคัญนะคะ ย้ำเลยนะคะ
ที่คุณพี่เขาเคราะห์ดีแบบนี้เคล็ดขัดยอกเล็กน้อยเท่านั้น
เพราะคุณพี่สุรสิทธิ์แกคาดเข็มขัดนิรภัย

ความปลอดภัยของการขับรถนะ
เพราะฉะนั้นแล้วการคาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ย
เป็นสิ่งจำเป็นมากทุกครั้งที่คุณขับรถนะคะ
ฝากย้ำฝากเตือนด้วยแล้วกันนะจ๊ะ